คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าโควิดรอบที่แล้วเนี่ย

เจนค่ะเจนขับมากันตรึมเลยนะคะ
ล่าสุดโควิดรอบนี้มีเพลงใหม่แล้วนะคะคุณ

แล้วเพลงเจนุ่นโบคนดูเป็นล้านเหมือนกัน
ใช่ อันนี้คือ นี่คือคุณจ๊ะนะ คุณจ๊ะอาสยาม คือต้องบอกก่อนว่าต้นต้นเรื่องต้นเพลงจริง ๆ เพลงนี้เนี่ย
ไม่ได้ชื่อเพลงสิบสองนะคะเป็นเพลงหน้าตสินอินเดีย

มกรากุมภาก็คือไล่เดือนไปนะคะตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคม
เอาจริงนะคุณคำร้องน่ะง่ายเพราะเราท่องได้แต่ทำนองเนี่ยโอ้โห
ความเอื้อนเอ่ยต่างนานาความลูกคอใดนะคะ

อย่างที่บอกว่าต้นฉบับเพลงคือเพลงหน้าตสินอินเดียที่ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยครูพยงมุกดานะคะ
แต่นี่ทีมคุณจ๊ะเขาเอามาทำใหม่ไง
โอ้โหปีนี้ก็เลยบอกว่าเพลงสิบสองเนี่ยฮิตเหลือเกินจริง
อันนี้ต้นฉบับ ฟังหน่อยสิ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา อินเดียไหม อินเดียอยู่เนาะ
คุณครูช่วงนี้มีเรียนออนไลน์สลับกันใช่ไหม
ครูนาตสินท่านหนึ่งออกปิ๊งไอเดียเลย

เป็นไงคะอยากเรียนไหมคลาสนี้

ประกอบการเรียนการสอนให้นักเรียนเต้นตามทุกคน

แม้กระทั่งน้องผู้ชายก็ยังเต้นเพลิดเพลินไปด้วย
ทีนี้ปรากฏว่ามันแหมเวลามันมีอะไรดังเนอะ

ไม่ให้เกียรติไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ราว

เหมือนเขามาคอมเมนต์ทำนองว่าเพลงกล้วยอะไร

เพลงกล้วยอะไรอะไรแบบนี้
โอ้โหคุณจ๊ะตอบว่าไงรู้ไหม ว่าไง

แต่ถ้าพี่อยากได้เพลงกล้วยเดี๋ยวส่งให้นะคะ

เดี๋ยวจัดให้มีแต่กล้วยค่ะ

ใครยังไม่ได้ทำคลิปก็วันนี้กลับไป

ยังยังยัง แล้วไม่น่าถาม